คุณผู้ชมคะดิฉันเชื่อว่าคุณแตงโมอยากจะให้พวกเราทุกคน
จดจำคุณแตงโมในภาพที่สวยงาม
ดิฉันก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมดูเรื่องราวนี้ของคุณตังโมค่ะ
คุณตังโมเป็นธาตุแมวเลี้ยงแมวน่ารักมากสี่ตัวนะคะ
คือคุณแตงโมได้ฉายาว่าแมวเก้าชีวิตเนาะ
แล้วคุณตังโมก็รักแมวมากนะคะ
ตัวมีลุงวิกเตอร์สายพันธุ์อเมริกันเคอร์
พี่บ๊วยสายพันธุ์เอลฟ์ น้องบ๊อบสายพันธุ์มัชกินโฟร์ด
หนูแบมบี้สายพันธุ์สก๊อตติชโฟลด์ค่ะ
ที่ผ่านมาคุณแตงโมก็จะถ่ายรูปกับน้องแมวมา
ให้แฟนได้ไปชื่นชมความน่ารักไปกดไลค์กันอยู่บ่อยนะคะ
แมวของคุณตังโมน่ารักมากทุกตัวนะคะ
คุณตังโมเคยบอกว่า เธอ รัก แมวทุก ตัวที่เธอ เลี้ยง ที่ มีเยอะแยะค่อยไปยืนอะ
ผูกพันมากเลยที่ผูกพันมากที่สุดก็คือเจ้าวิกเตอร์
เพราะว่าเป็นแมวที่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเธอมาตลอดสิบปี
หลายคนอาจจะมองว่าดุหรือเปล่า
แต่เธอบอกว่าไม่เลยขี้อ้อนอบอุ่นใจดี
นี่ค่ะคือเจ้าวิกเตอร์คือตัวนี้นะคะเธอบอกว่า
วันไหนที่เธอร้องไห้ คือไปร้องกับใครไม่ได้ ครับ
คุณแตงโมบอกว่าจะมาร้องกับเจ้าวิกเตอร์ค่ะ
และเจ้าวิกเตอร์เป็นแมวตัวโปรดของคุณพ่อ
สมัยที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่คือชอบเล่นกันงอนกันกับเจ้าวิกเตอร์นะคะ
หลังจากคุณตังโมเสียชีวิตไป
แฟนก็เข้าไปคอมเมนต์ถามถ่ายถึงน้องแมวทั้งสี่ตัวค่ะ
ก็กลัวว่าจะเป็นแมวกำพร้าหรือเปล่า
ใครจะดูแลต่อนะคะทีมข่าวของเราไปสอบถามมาให้ค่ะ
ครอบครัวของคุณแตงโมบอกว่าไม่ทิ้งแน่นอน
ทั้งสี่ตัวนี้แฟนนุ่มของคุณตังโมค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะคุณเบิร์ตอะ
จะรับไปดูแลทั้งสี่ตัวเลย
เพราะว่าคุณเบิร์ตบอกว่าแมวทั้งสี่ตัวนี้เปรียบเสมือนลูกของคุณแตงโมนะคะ
ก็เหมือนตัวแทนคุณแตงโมนั่นแหละ ใช่ค่ะ
เพราะว่าคุณตังโมเขารักของเขามากนะครับ